แต่ว่ายังไม่สามารถแจ้งได้เพราะว่าเราไม่มีเจ้าของสุนัขไปด้วย
เมื่อวันที่สิบหกหลังจากเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ เกิดเหตุวันที่สิบสี่พฤษภาคม

แล้ววันที่สิบหกคุณหมอก็ให้เป็นใบรับรองแพทย์มา

วันที่สิบห้าก็คือคุณหมอบอกเย็บผงเย็บแผลเรียบร้อย

แต่ว่าตรงหน้าสามเข็มแล้วก็ตรงศีรษะ

วันที่สิบหกเราก็ไปโรงพัก
ใช่ค่ะวันที่สิบหกไปโรงพักแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งความ

ทนายเจมส์ต้องต้องมีเจ้าของหมาไปด้วยไหม
อย่างนี้ไม่จำเป็นครับ
คืออย่างนี้ก่อนถ้าจะมีเจ้าของหมาไปด้วยนั่นคือมีความประสงค์จะไก่เกลี่ยกัน
ต้องไก่เกลี่ยกันสองฝ่ายไก่เกลี่ยคนเดียวไม่ได้ถูกไหมฮะ
แต่ถ้าเกิดการแจ้งความไม่จำเป็นจะต้องไป เอาคู่กรณีมาด้วย
ไม่งั้นคดีอาญาเราเป็นผู้เสียหาย
เราต้องไปตามเอาตัวเอาผู้ต้องหามาเหรอมันไม่ใช่

ก็คือเราบอกว่าเราอยากลงบันทึกประจำวันไว้อยากแจ้งความนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าเราอยากเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ถ้าวันหนึ่งอีกฝั่งนึงไม่ช่วยเราเนี่ย
เราจะได้มีหลักฐานไว้ว่าลูกเราโดนหมาของเขากัด
แต่เขาบอกว่ายืนยันกับเราแบบเสียงแข็งแบบทุกคนที่อยู่ที่นั่นยืนยันกับเราเสียงแข็งเลยว่าไม่สามารถแจ้งความได้เพราะว่าเราไม่มีเจ้าของหมาไปด้วย

พอทีนี้ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็เลือกที่จะไปปรึกษา ป้าที่เป็นเจ้าของหมา

ใช่ค่ะพอไปปรึกษาวันวันที่สิบหกวันนั้นเลย ป้าเขาก็อะโอเคเขาโอเคโอเคว่าเหมือนกับโอเคที่จะไปแจ้งความกับเรา
แต่พอวันที่สิบเจ็ดก็คือพาลูกสาวมาหาเราที่บ้าน มาขอไกลเกลี่ยขอคุยด้วยว่าเออไม่อยากให้แจ้งความไม่อยากจะให้แม่ของเขามีคดีก็คือคุณป้าไม่อยากให้คุณป้ามีคดีติดตัว อ่า
กลัวชาวบ้านจะนินทา ทีนี้เขาก็เสนอเงินว่าเอ้ยเขาก็เสนอมาว่าเขาจะช่วยเหลือเราเบื้องต้นก่อนเพื่อให้เราเอาไว้เป็นค่าเดินทางหรือว่าค่าพาลูกพาไอซ์ไปล้างแผลอย่างเงี้ย เราก็เลยยินดีรับไว้เพราะว่าพูดกันตรงๆก็คือเราก็ไม่ไม่ได้มีเงิน ในอืม วันนั้น เราก็เลยรับไว้ค่ะ ครับ

หนึ่งหมื่นบาทโดยบอกว่าอ่าเป็นค่าเดินทางไปรักษาไปทำแผลอะไรก็ว่าไปแล้วเขาบอกไหมว่าจะจะช่วยเพิ่มหรือว่าให้มาคุยกันใหม่หรืออะไรยังไง
ก็คือ เราได้ตกลงกันว่า เราจะอันนี้คือให้มาก่อน และหลังจากนี้ถ้าลูกเราหายหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเราค่อยมาอันนี้กันอีกทีตกลงกันอีกทีเรื่องค่าเสียหาย หลังจากเด็กหาย ครับ อืม
แต่ทางนั้นเขาก็บอกกับเราว่าถ้าเด็กหูหนวกหรือว่าเป็นอะไรที่มากกว่านี้เขายินดีจะรับผิดชอบแต่ว่าจะรับผิดชอบตามบินใบเสร็จของหมอเท่านั้น

เราก็โอเคไหมวันนั้นเราได้ฟังอย่างนี้เราโอเคไหม
ก็คือเราก็โอเคเพราะเขาบอกเขาป้าก็อยู่ตรงนี้ป้าก็ไม่ได้ไปไหนมีอะไรก็ไปบอกป้า
ใช่เราก็เลยไว้ใจเพราะอีกอย่างหนึ่งเราอะโตมาเห็นเขามาตลอดตั้งแต่เราเด็กๆเราเชื่อใจเขาค่ะ ใช่
มายังไงมันถึงกลายมาเป็นว่าเป็นประเด็นว่าทางฝั่งนู้นบอกอุ้ยทางนี้จะเรียกสองแสนให้ไม่ไหวหรอก
หมื่นนึงก็ให้ไปก็เยอะพอสมควรแล้วนะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็คือ ตั้งแต่วันที่เขามาเยียวยาเราวันที่สิบเจ็ดเขาก็มาถ่ายถามทุกวันนะคะ
ว่าเป็นไงบ้างหายหรือยังดีขึ้นหรือยัง
สรุปหมอตรวจว่าโอเคหูน้องได้ยิน น้องไม่ได้มีปัญหาหูน้องไม่มีปัญหาอะไร
พอทางนั้นรู้หายเงียบไปเลยค่ะ

ก็คือเราโพสต์เราโพสต์ลงสตอรี่แล้วก็มีบอกญาติไปบ้าง
น้าของเราบอกอะไรคือเขาก็คงถึงกันนะคะ
แต่ก็โอเคนั่นแหละมันก็เป็นเป็นความจริงอะใช่ไหมก็คือ
คือคุณหมอบอกเด็กปลอดภัยนะเป็นโอ้โหอย่างนี้คุณแม่ก็สบายใจแล้ว
เราเราดีใจมากค่ะคืออย่างน้อยลูกเราเขาจะไม่ใช่เด็กพิการ
เขาจะไม่หูหนวกเราดีใจค่ะเราเลยโพสต์แบบนั้น
ทางเจ้าของหมาก็เลยคงจะได้ข่าวว่าอ้าวเด็กหูได้ยินแล้วนี่
ใช่ไหมบาดผงบาดแผลเลือดออกอะไรมันก็ตอนนั้นก็เย็บอะไรเสร็จเรียบร้อย
แผลหายแล้วหูได้ยินแล้วเขาก็เงียบหายไปอย่างนี้หรอ?
ใช่ค่ะคือเงียบหายไปเลยไม่ได้มาถ่ายถามอะไรอีกเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ